งูอยู่ในห้องน้ำนอนขดอยู่ข้างชักโครก
โอ้โหคนที่เข้าห้องน้ำก็หดหายหมดสิ
ก่อนหน้านี้เป็นข่าวใหญ่เลยก็คือมาฉก

ของผู้ชายอันนั้นถ้าผู้ชายเข้าห้องน้ำ
ก็ต้องหดต้องหายอะไรหดอะไรหายคุณ
ใจหดใจหายหมดเลย

ผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำเจองูตัวเขื่องแบบนี้ยาวกว่าสามเมตร

ต้องรีบเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
หน่วยกู้ภัยก็ค่อยเปิดประตู
เดี๋ยวถ้าเปิดปั้งไปแล้วเขาพุ่งเข้ามาเนี่ย
เปิดเข้าไปแล้วเจอเจ้างูเหลือมตัวนี้
ยาวกว่าสามเมตรนะฮะไปขดอยู่ข้างชักโรค

ไปที่บ้านของนางสาวชาลิสาสุตสุนทร
ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
หลังจากรับแจ้งว่ามีงูเหลือมเลื้อยมาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำนะคะ
เมื่อเปิดประตูห้องน้ำออกไปก็เจอ
ขดอยู่ข้างชักโครกเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์บ่วง
เชือกคล้องคองูออกมาจากห้องน้ำใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็เอากลับไปปล่อยในถิ่นธรรมชาติของเขานะครับ
ลูกสาวเจ้าของบ้านเล่านาทีสยดสยอง

คนกลัวงูเนี่ยกลัวจริง
คนกลัวนี่เขาเห็นแค่เห็นในภาพแบบนี้
โทรทัศน์แบบนี้เขาก็กลัวแล้ว นะฮะ
บอกว่าเวลานั้นอยู่บ้านคนเดียว
เปิดประตูเข้าห้องน้ำชั้นล่างของบ้าน

ตกใจสุดขีดครับเมื่องูเหลือมนอนอยู่ในชักโครก
จึงรีบกระโดดออกจากห้องน้ำ

งูอยู่ในนี้ไปก่อนนะอย่าออกไปไหนนะ

ค้างไว้ก่อนและโทรหาแม่ให้ตามกู้ภัยมาจับ

และคราบของเสียอยู่ภายในชะโครก
จึงพอจะเป็นข้อยืนยันได้ว่า

ผ่านขึ้นมาทางชักโครกจริง
แล้วถึงจะมานอนขดอยู่ข้างแบบนี้
คุณโอ้โหเข้ามาจากไหนเนี่ย
โอ้ยน่ากลัวนะฮะ

ก่อนที่จะหย่อนก้นของท่าน
สรุปแล้วงูเขาจะออกมาฤดูไหนบ้างคะ

เอาเป็นว่าแบบนี้แล้วกันต้องให้ระมัดระวังนะคะ